แบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ ในฐานะสมาชิก รัฐสภา
ตามที่ นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอ
ท่านประธานที่เคารพครับ ประเทศไทยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ถ้าเราอยู่ในสภาหรือในรัฐสภา เราก็จะมีสิ่งที่ผมถือนี่คือรัฐธรรมนูญ
แล้วอีก เล่มหนึ่งหรือสองเล่มก็คือข้อบังคับ
ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้น ก็คือ ระบอบรัฐสภา
ระบอบรัฐสภาของไทย เรามีสองสภา
คือสภาวุฒิสภาและสภาผู้แทนรัศดร
หน้าที่ของรัฐสภาทุกคนทราบดี

หน้าที่ของรัฐสภาก็คือมีหน้าที่
นิติบัญญัติก็คือมีหน้าที่
จัดทำกฎหมายเป็นเรื่องหลัก
หน้าที่ของรัฐสภา มีหน้าที่
ในการควบคุม การบริหารราชการแผ่นดิน
การบริหารราชการแผ่นดิน
หรือที่เรียกว่ารัฐบาล
ใน รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
ผู้มีหน้าที่ควบคุมเป็นหลัก
ก็คือสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนห้าร้อยคนเนี่ย
เราถือ เสียงข้างมากโดยประมาณ
การจะตั้งนายกรัฐมนตรี

ก็ใช้เสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็คือเสียงมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คน
วันนี้ เจตจำนง ของแปดพรรคการเมือง
โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือพรรคประชาชาติ
เรามีเจตจำนง ที่จะ เสนอคุณพิธา

ซึ่งเสียงถือเป็นเสียงส่วนมาก

เรายังมีหน้าที่อื่นอีกมาก

หรือการรับรองบุคคลต่างๆ

จะไปอยู่ในหน้าที่ของวุฒิสภา
ไม่ว่าจะเป็นตุลาการศาลปกครอง
ปปช หรือองค์กรอิสระต่างๆ

ในระบอบประชาธิปไตย
เราถือเสียงส่วนมาก

เป็นระบอบที่คนถูกปกครอง
จะยอมรับผู้ปกครอง

ไม่ใช่คน มีทรัพย์สินมาก
ไม่ใช่คนมีอำนาจมาก
ไม่ใช่คน ที่จะใช้อำนาจ
ข่มขืนหรือกดทับ ประชาชนให้เลือกตั้ง
ดังนั้นเราจึงได้ยินว่า
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง มีศักดิ์ศรี
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง มีความเท่ากัน
วันนี้ระบอบประชาธิปไตย
เมื่อประชาชนมีความเข้าใจ
เขาก็หวังว่าปัญหาของชาติ
ที่อยู่ในภาวะ ตกทุกข์ระทมของประชาชน

ควรจะแก้ด้วยความเป็นประชาธิปไตย
ควรแก้ด้วยการทำบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตย
การเลือกตั้งที่ผ่านมา

ถ้ามาดูในการเลือกพรรคการเมืองเนี่ย

ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่

แล้วพรรคทั้งแปดพรรคที่ไม่ขอเอ่ยก็ตามดีครับ

ซึ่งในอนาคตเราไม่ได้มองว่า
พักการเมืองที่ไม่ได้มารวมกันนั้น

แต่พรรคการเมืองที่ไม่ได้มารวมกันนั้น
เขาผ่านการบริหารประเทศมาสี่ปี

ผ่านการบริหารประเทศ มาถึง แปด ปี
ประเทศเรามีความเหลื่อมล้ำ
นี่คือนโยบายที่เราไปบอกประชาชน
ประเทศไทยเรามีการรวยกระจุก
เรามีการจนกระจาย

ที่ซ้ำเติม ก็คือ ระบบประชาธิปไตย
ควรจะเป็นเสรีทุนเสรี

มีการคนรวยกลุ่มหนึ่ง
มีความร่ำรวย และผลักภาระ
ความยากไร้ไปให้กับประชาชน

ผมเรียกว่าลากเง่าของความไม่เป็นประชาธิปไตย
รากเหง้าของความไม่เป็นประชาธิปไตย

เกิดจากการสี่รัฐ
รัฐที่หนึ่ง คือรัฐประหาร
รัฐที่สอง คือรัฐธรรมนูล
รัฐที่สาม คือรัฐสภา
และรัฐที่สี่ คือรัฐบาล
สิ่งต่างๆพวกนี้ในสี่รัฐ
อย่างน้อยที่สุดแปดพรรคการเมือง
เราไปบอกกับประชาชน
เพราะเราเชื่อมั่นว่า ประชาชนนั้น คือเจ้าของอำนาจ
ประชาชนควรจะได้มีการเปลี่ยนแปลง

วันนี้เราจะมาเลือก นายกรัฐ
มนตรี
ผมเคารพ ในมุมมองที่แตกต่าง ของทุกท่าน ที่พูดไป
แต่การเลือกนายก
รัฐมนตรี การเลือกตำแหน่ง

ใจ การไม่เลือกตามอำเภอ
จ่ายนั้น ในรัฐ

บัน มีบางคนอาจจะ

การเลือก บุคคล ที่
เป็นตำแหน่งสำคัญรวมทั้ง

เอาไว้ในมาตร
ฐานคุณธรรม

ทั้งของมาตรฐาน

สภาผู้แทนราษฎร
ประมวลจริยธรรม ที่

แรง ก็คือในหมวด

หนึ่ง ก็คือว่า ทั้ง

วุฒิสภา จะต้องยึด

ทรงเป็นประมุข ตามรัฐ

ส่วนในสมาชิก

ศาสนาพระมหากษัตริย์

ในหมวดที่จะเลือกคนที่จะเป็นนายก
นตรี วุฒิสภา
จะเขียนไว้ ในข้อที่
สามสิบ ท่านวุฒิ

อยู่แล้วว่าการพิจารณา
สัญหากันกรอง

ใด เข้าสู่ตำแหน่ง

หมาย จะต้องพิจาร
นาตามระบบคุณธรรม และ

บุคคลดังกล่าว

การพิจารณาให้

กฎหมาย จะต้องคำนึง

ท่านประธานที่เคารพ
ครับ ผมคิดว่า ทั้ง
สมาชิก ของ
สภาทั้งหมด

วันนี้มี
เพื่อนสมาชิกหลายท่าน ไป
พูด เรื่องการแก้
หนึ่งหนึ่งสอง ผม

ห้า ไม่เคยเห็นร่างกฎหมาย

สภา ผมคิดว่าสภา

สภา เราเต็มไปด้วยคนที่

มีความปราดเปลือง กฎหมาย
ต่างๆ คงไม่ได้ให้

แล้วในการรวมตัวกัน

ประชาชนนั้น ทั้ง
สิบสาม ข้อ เราก็ไม่
มีข้อนี้ และที่

ผมอาจจะเติบโตมาใน

ใช้กฎหมาย ผมเวลามี

จสอบ การ

หลักฐาน ท่านประธานที่
รบท่านทราบหรือไม่ว่า

ถ้าเขาจะตั้งพรรค

เขาจะต้องปฏิ

รคการเมือง ซึ่งพรรคการ

ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และต้องไม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ
เขาจดทะเบียนมาแล้ว แล้วการจดทะเบียน ก็ผ่านหน่วยงานที่รองรับ
วันนี้ปัญหาของประเทศ เกิดจากการ ที่ คน ไม่ยอมรับคน
เมื่อคนไม่ยอมรับ เราก็จะใช้มุมมองเชิงความรู้สึก เชิงอำนาจนิยม
ต้องยอมรับว่า สิ่งที่พรรคก้าวไกล ได้พูดได้เสนอ
ปวงชนชาวไทย เขาได้ตัดสินใจเลือก
แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าการเลือกเขาเป็นการเลือกที่บริสุทธิ์
จนได้มีสมาชิกมากที่สุด

ขอกราบวิงวอนครับ
วันนี้เมื่อ เราจะเลือก ผู้ไปเป็นรัฐบาล
รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
บทเฉพาะการที่สั้นสว
จะมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี

ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม

ที่เขาต้องการจะเปลี่ยนแปลง
ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องความเลิกจน

ทดลองบริหารประเทศมา

ประชาชนยังมีความยากไร้
ประชาชนมีความยากลำบาก
การกระจายถือครองที่ดินไม่มี
มีคนกลุ่มหนึ่งร่ำรวย
แต่ประชาชนมีความทุกข์ยาก

ทั้งที่เอางบประมาณไปประเคนมากที่สุด

เพราะท่านมองความมั่นคงของรัฐ
ความอยู่รอดของรัฐบาล
อยู่ความเหนือความมั่นคงของมนุษย์
อยู่เหนือเจ้าของอำนาจอธิปไตย
ดังนั้น ผมคิดว่า
ถ้าท่านได้พิจารณาตามหลักจริยธรรม
ถ้าท่านไปเลือกและเจตนาที่เลือก

มาปกครองพรรคที่มีเสียงข้างมาก

ระบอบประชาธิปไตยเสียงข้างมากต้องเป็นใหญ่

และขอแสดงเหตุผลในการเลือก